เรื่องนี้สำคัญครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้สำคัญ อืม
อนุพงศ์พร้อมเลิกกฎหมายขายแผ่นดิน
สภาเอกฉันชงรัฐบาลทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญอันนี้เป็นข่าวสืบเนื่องด้วย
แต่อันนี้คือครับเมื่อวานนี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับนาย ค่ะ
ขออภัยฮะนายสุธินคลังแสงนะครับถามคนนี้ นะครับ
นายสุธินคลังแสงสสเพื่อไทยถามคนนี้
เกี่ยวกับการที่จะอนุญาตให้ต่างชาติซื้อที่ดินเนี่ยนะฮะ
คณะรัฐมนตรีมีนโยบายออกมาแล้วมันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับ
มีความวิตกกังวลเรื่องการอนุญาตให้ต่างชาติถือครองที่ดิน
จะเป็นการเปิดช่องให้ต่างชาติเข้าไปเจ้าของที่ดิน
ขณะที่คนไทยเนี่ยยังมีปัญหาเหลื่อมล้ำอยู่เลยนะครับ
ในการยึดครองที่ดินบ้างที่ดินทำกินไม่มีบ้างนะครับ
รัฐบาลจะเปิดทางให้ต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดิน

บิ๊กป๊อกครับพล เอกอนุพงศ์ใน ฐานะตัวแทนคณะ รัฐมนตรี ครับก็ทำได้ พัฒนา ครับเนื่องจากญัตติที่
ท่านตอบว่ายังไงบ้างลองไปฟังครับ
ผมเรียนว่าโดยส่วนตัวนะผมไม่คิดว่าจะมีใครคิดขายชาติหรอก

ผมไม่เชื่อว่าท่านคิดจะขายชาติ
แต่มันจะเป็นไปโดยบังเอิญหรือทางอ้อม

ด้วยการคาดการณ์ที่ผิดพลาด
มันจะเป็นไปโดยที่เราจะมาเสียใจภายหลังว่า

ก็ขอยืนยันก่อนว่าไม่มี
ไม่มีการที่เจตนาที่จะไปเอื้อกลุ่มทุน

ก็พูดตามตรงว่าก็อาจจะ

ว่าถ้ามันประชาชนอาจจะไม่ไม่ไม่สบายใจ

เนื่องจากเจตนาเราไม่มีที่จะทำเช่นนั้น
แล้วถ้าได้มีการทักท้วงมาเราก็ทำได้
ผมก็คิดว่าทำได้หมดทุกอย่าง
ซึ่งไม่เป็นการเสียหน้าไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น
ท่านมธ หนึ่ง นี่แหละฮะ คือพลเอก อนุพงศ์เนี่ยชี้แจงบอ กว่า ก็ขอยืนยันก่อนว่า ไม่มีไม่มีการที่เจต
ไม่อยากจะให้มองว่ารัฐบาลจนมุมแล้วต้องใช้วิธีนี้

เรื่องเป็นหนี้ฮะเรื่องเป็นหนี้นะครับ
เพื่อดึงคนต่างชาติเข้ามาลงทุน
เพิ่มศักยภาพด้านการค้าการลงทุน
ย้ำว่ารัฐบาลไม่มีเจตนาขายชาติ
และร่างกฎกระทรวงนี้ยังอยู่ ในขั้นตอนของกฤษฎีกา ประชาชนอาจ จะไม่ ไม่ไม่สา
หากประชาชนไม่สบายใจหรือมีความกังวลก็ยกเลิกไป
ไม่ใช่เรื่องรัฐบาลจะมาขายหน้าอะไรถ้าจะต้องถอนนะฮะเรื่องนี้ออกมา
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากรัฐบาลล่าสุดครับ